อาหารวันนี้พอดีว่ามันมีเต็มไปด้วยพวกผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ
สิ่งที่จะได้มาก็จะเป็นกลุ่มของแคลเซียม
ตรงนี้จะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไง
เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนของไขมันอิ่มตัวค่อนข้างเยอะนิดนึง

หรือว่าอาจจะปรับนะคะในกรณีของนม

นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ย

นั่นคือความคล่องแคล่วว่องไว ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง